เรื่องของคุณครูคนหนึ่งแหมน้องเด็กนักเรียนอายุเพียงเจ็ดขวบ
ชื่อว่าน้องจ้าจ๋าเขาบวกเลขช้า
คุณครูโมโหเอาไม้ตีหัวจนเลือดคลั่งในสมอง
ตาเนี่ยเกือบปิดทั้งสองข้างคุณผู้ชมแม่บอกว่าไม่ไหวแล้ว
ต้องเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดดูสภาพน้องสิ
นี่บวกเลข บวกเลขช้าเลยเป็น บวกเลขช้า มันต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
แม่ของน้องจ้าจ๋าอายุเจ็ดขวบนะ
น้องจ้าจ๋าในเจ็ดขวบนะฮะก็โพสต์รูปของลูกสาว
ขณะที่ไปรอคุณหมอตรวจอยู่ที่โรงพยาบาล
ใบหน้าน้องสิครับมีรอยแดงช้ำหลายจุด
สภาพใต้ตาเขียวช้ำอย่างเห็นได้ชัด
แม่เขาเขียนข้อความประมาณว่าเพราะบวกเลขช้า
นี่คือเหตุผลที่ครูเอาไม้ตีหัวจ้าจ๋า
ตรวจเอ็กซาเรย์สองรอบผลออกมาศีรษะไม่ร้าว
แต่ว่าช้ำในหรือว่ามีเลือดคลั่ง
หมอให้ยาแก้ปวดมากินกับให้คอยประคบเย็นบ่อย
บวมขนาดนี้เพราะว่าโดนตีที่กลางหัวเลย
ทำให้เกิดอาการบวมแดงไปแจ้งความเรียบร้อยรอวันจันทร์
ก็คือพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนไปคุยกับโรงเรียนอีกทีว่าจะเอาอย่างไรกับครูนะครับ
เรื่องนี้ครูต้องรับผิดชอบไม่ยอมเหมือนกันโดนขนาดนี้
ถ้าไม่เอาเรื่องหรือไม่พูดไม่ทำอะไรเลย
เด็กคนอื่นก็อาจจะโดนแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ทีมข่าวติดต่อไปทางด้านของคุณแม่ของน้องคือคุณนุชชนาธิ์อายุ ยี่สิบหก
ก็บอกว่าน้องจ้าจ๋าเนี่ยเรียนอยู่ชั้นป สอง ของโรงเรียนเมืองพัทยา ห้า จังหวัดชนบุรี
วันนั้นเธอไปรับตามปกติแต่น้องจ้าจ๋าบ่นบอกแม่หนูปวดหัว
ตอนแรกคิดว่าน้องเรียนหนักเกินไปหรือเปล่านะครับ
ก็เลยหรือไม่สบายหรือเปล่าก็เลยพาน้องกลับบ้านรีบไปนอนพักพอตก
กลางคืนเห็นว่าเอ๊ะทำไมมีรอยช้ำขนาดใหญ่มากที่หัวใต้ตาที่แก้ม
วมแดงเขียวแบบนี้เลยพอไปถามตอนแรกน้องไม่ยอมเล่าพอเค้น
ถามเรื่อยน้องบอกว่าถูกครูนกค่ะ

แค่หนูบวกเลขช้าแล้วก็ไม่ได้ตอบผิดนะ
แค่แค่บวกช้าเฉยนะฮะ
แม่ก็เลยรีบพาน้องไปตรวจที่โรงพยาบาล

คุณครูนกอ้างว่าก็แค่หวังดีกับเด็กได้แค่พูดคำว่าขอโทษแล้วกัน
แค่นั้นเองที่สำคัญคุณครูนกยังพูดเชิงข่มขู่ว่า
ยังอยากให้เด็กเนี่ยขึ้นปสามไหมอ้าวอืมนะฮะ
ทำให้ยายโมโหมากแม่ของจ้าจ๋าเองก็โมโหก็ไปแจ้งความ

เหมือนขู่ว่าถ้าอยากให้ขึ้นป๓อย่าให้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรประมาณนี้

หลังจากที่โพสต์ไปนะครับนางสาวนรมนอินทพงศ์ผอของโรงเรียน

แล้วก็บอกให้นุชชนาธิ์ดำเนินการตามกฎหมายไปเลย
คือให้แม่น้องแจ้งความไปเลยเอาเรื่องไปเลย
ส่วนโรงเรียนจะย้ายครูนกไปประจำที่สำนักการศึกษาเมืองพัทยาก่อน
แล้วก็จะตั้งกรรมการสอบสวนความผิด
รับโรงเรียนเคยรู้แล้วเคยเตือนมาแล้วสองครั้งว่าอย่าทำแบบนี้
อย่าทำโทษเด็กแรงเกินไปแต่ครูนกไม่ยอมเลิกพฤติกรรมแบบนี้
คุณครูคือผอเองก็เคยเตือนแล้วก็เลยเอาย้ายไปก่อนแล้วก็เอาเรื่องไปเลย
ตอนนี้กำลังพยายามติดต่อคุณครูนกอยู่แต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้แล้วนะครับ